คนนี้สวยปั๊วตลอด สวยปั๊วปังตลอดนะคะ
ไม่รู้มีเคล็ดลับอะไรดีทำให้พี่เจเนี่ยหลงรักอย่างยาวนานนะ
พี่ปิ่นเกดมณีนั่นเองนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะบอกเลยนะคะ
ว่าคู่นี้นะคะเขากำลังจะฉลองกันครบรอบกับความรักของเขา สิบแปด ปี
อยู่กันมานานนานลูกก็โตเป็นนุ่มกันหมดแล้วเนาะ
พร้อมกับอัปเดตกิจกรรมของบ้านกันด้วยนะคะ
ว่าลูกชายทั้งสามคนกลับมาจากเมืองนอก

จะบอกว่าเราแบบรู้สึกอยากกลับมาแต่งอีกครั้ง
ก็เลยกลับมาคุยกันว่าเดี๋ยวอาจจะฉลอง

คือตอนที่เราแต่งมันไม่มีภาพสวยแบบนั้นแล้ว
มันเป็นแบบเออถ่ายฟิล์ม
แล้วก็แบบรูปอะไรอย่างนี้หายไปหมดแล้ว
ลูกชายก็คงจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแล้ว

เจ้านายมีต้องถอนฟันคุด
แล้วก็เดี๋ยวมีวันเกิดคุณพ่อ

งานไม่เยอะครั้งนี้กลับมาแป๊บเดียว ค่ะโอ้แต่พรุ่งนี้น้องเจ้าขุนจะเปิดตัวพรีเซนเตอร์น้ำนะคุณผู้ชมส่วนพี่เจก็เพิ่ง birthday สี่สิบแปด ปีไปแต่ค่ะ